ต่อกันที่อีกหนึ่งความสูญเสียค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับการสูญเสียนักร้องนักดนตรีชื่อดังนะคุณมืดไข่มุกนั่นเองค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมคืนที่ห้าแล้วนะคะ
จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งลำไส้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
เมื่อคืนนี้ค่ะทั้งครอบครัวได้มีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนสุดท้าย
เพื่อนพี่น้องในวงการเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกันเยอะเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณติ๊กชีโร่ปีเตอร์โฟดีไฟพี่เทดดี้โลโซแล้วก็พี่อ๋อวงอินคาค่ะ
โดยทางคุณสร้อยพาวิกาบุญเรืองลูกสาวของอามืดไข่มุกนี่นะคะ
ได้ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่ายังคงเสียใจกับการจากไปของคุณพ่ออย่างมาก
แล้วก็คิดถึงคุณพ่อมากด้วย
ไม่อยากให้คุณพ่อนั้นห่างไกลกันไปแบบนี้เลยค่ะ
พร้อมกับบอกด้วยว่าเมื่อช่วงคืนที่สามของการจากไปของคุณพ่อ
เธอบอกว่าเธอรับรู้ได้นะคะว่าคุณพ่อมาหาที่บ้าน
เพราะว่าได้ยินเสียงแบบคนร้องไห้
ซึ่งเธอก็พยายามเดินตามหาเสียงร้องไห้นั้น
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นคุณพ่อ
แล้วก็พูดลอยไปบอกว่าพ่อร้องไห้ทำไม
เชื่อว่าคุณพ่อคงเป็นห่วงน้องคนเล็ก
เพราะว่าอะไรตอนนี้น้องในภาพอายุสิบสองปีเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมซึ่งทางลูกสาวเองก็บอกว่า
อยากจะบอกพ่อนะว่าพ่อไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
เขาจะดูแลแม่และน้องให้ดีที่สุดค่ะ
พ่อจะอยู่ในใจสร้อยตลอดไปไม่มีวันลืมนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่กับมังกรนะ
แล้วซ่าจะดูแลแทนพ่อเอง
พี่กับพี่น้องก็ยังเป็นเลือดเนื้อเชื่อไขกันอยู่
ถึงแม้ว่าจะคนละแม่แต่ก็ยังเลือดเลือดป๋าอยู่ยังเป็นเลือดป๋าอยู่

ไม่ต้องให้แกกังวลให้แกหลับให้สบาย
ทางครอบครัวยังทำใจไม่ได้นะคุณผู้ชม
นะส่วนทางพี่ติ๊กชิโร่ที่เคยทำงานร่วมอยู่วงพลอยกับคุณอามืดไข่มุกบอกว่าวันนี้ ตั้งใจเดินทางมาส่งพี่ชาย สุดที่รัก เป็นครั้งสุดท้าย ค่ะแล้วก็ เล่าความประทับใจเมื่อครั้งที่ยังเคยทำงานด้วยกันบอกว่าพี่มืดเนี่ยเป็นพี่ชายที่น่ารักคอยดูแล support การทำงานให้เพื่อนร่วมทีมในวงทุกคน เสมอ อืมขับรถมาเลยเนาะอืม ค่ะ อืมวง พลอย

การก็จะแสดงให้เห็นถึงน้ำใจในการที่มาร่วม ไว้อาลัยสำหรับพี่มืดแล้วก็ส่งพี่มืดไปสู่สวงสวรรค์ ค่ะโดยเมื่อคืนนี้ค่ะหลังจากพิธีสวดพระอภิธรรมนะคะทางชมรมคนรักลูกทุ่งค่ะพร้อมด้วยทีมงานสอนสุพรรณโชว์มีการจัดคอนเสิร์ตเพื่อเป็นการส่งอามืดไข่มุกเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วยนะคะและในวันนี้ค่ะช่วงสี่โมงเย็นค่ะจะมี
กิจนะคะบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอามืดไข่มุกมาอีกครั้งนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจกับ ลูกๆแล้วก็ครอบครัวของอามืดด้วยค่ะ ค่ะ มีบทกลอนนะคะไว้อาลัยท่านด้วยเนาะ อืม ค่ะ